ตามการให้สัมภาษณ์ของคุณเผลาใหญ่เลิศ
ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังสุดท้ายของเขาด้วยค่ะ
มีลายกระหนกสีทองประทับอยู่ทั้งสี่ด้าน
ความสูงจากฐานถึงยอด เจ็ด เมตร

เป็นผลงานของนายพลาวใหญ่เลิศ
และคนงานอีก สามถึงสี่ คนได้ร่วมกันสร้างขึ้น
โดยพัฒนาจากแบบที่ตนเองเคยวาดไว้ก่อนหน้านี้
และมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามความต้องการของคุณพ่อสงวนสหวง
ใช้ระยะเวลากว่าสองเดือนจึงแล้วเสร็จ

โดยมีคุณพ่อของพระเอกผู้ล่วงลับ
มาดูแลตรวจตาความเรียบร้อยตั้งแต่เริ่มสร้าง
จนกระทั่งเสร็จสมบูรณ์ทุกวัน

เพราะว่าที่ที่ผมในวัดนี้
ทุกอย่างผมจะเขียนแบบทั้งพวกศาลาพวกซุ้มประตู
คือผมมีผมมีแบบของผมอยู่แล้วพอดีท่านก็มามาเลือก
มาเลือกกันเลยว่าเอาแบบนี้
แล้วก็แก้ไขนิดหน่อยก็โอเคครับ
ท่านมาดูตั้งแต่ หลักฐานทุกอย่างแหละ
บางทีก็มาเช้าเย็นบางทีก็เช้าบางทีก็เย็น

ถ้าเพราะว่าท่านในเรื่องนี้ท่านละเอียดมาก
พอท่านเห็นวิธีทำต่างๆท่านชอบมากเลยครับ
ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่
มันก็ ทุกอย่างก็ไม่เยอะหรอก
ประมาณ สัก ครึ่งล้านประมาณนี้แหละ
ช่างทำเจดีวัยเกษียณเล่าว่า

ของการประกอบอาชีพช่างทำเจดี
อาศัยครูพักลักจำจนมีความเชี่ยวชาญ
และทันทีที่ได้รับการติดต่อจากครอบครัวสหวง

ที่จะได้ใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิต
เพื่อสร้างบ้านหลังสุดท้ายให้พระเอกลูกอีสาน
อันเป็นที่รักของชาวบุรีรำ
และไม่คิดว่าการพบเจอหน้าดาราขวัญใจประชาชน
เมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขา
กระทั่งวันนี้ที่ได้ทำเจดี
เพื่อบรรจุอัฐิของพระเอกชื่อดัง

หลายประมาณ สี่ห้า ปีที่งาน
งานผูกพัดที่มาวัด ทักษิณาวาส
คือเขามีคนเขาเอาไปออกที่ที่งานนะ

ดีใจที่ได้ช่วยทำ ครับครับครับ
เพราะว่าทำให้อย่างของปออย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ไอ้งานทั่วไปที่เราเคยทำมาเนาะ
ตอนนี้เอ๊ะตอนนี้เราจะก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำจะได้ทำงานให้ครับ
อย่างดาราอย่างไรนี่ก็ภูมิใจตัวเองเหมือนกัน